เพียงศิลปินชาวเกาหลีเท่านั้นนะคะศิลปินชาวไทยเองก็มีความสามารถไม่แพ้กัน
เหนือจากจิตอาสาที่ไปช่วยแจกข้าวดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องการผสมพยาบาล
คอยมีรถตู้ขับรับส่งนะคะมีอีกหนึ่งจิตอาสาที่ใช้ความสามารถของตนเอง
ในการที่จะช่วยให้ประชาชนชาวไทยระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ช่วงเวลาแห่งความสูญเสียของคนไทยทั้งชาติ
เรายังได้เห็นน้ำใจของพี่น้องคนไทย
ที่อยากจับมือก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้ไปด้วยกันค่ะ
ต่างก็หยิบยื่นน้ำใจอย่างเต็มความสามารถและตามความถนัดของตนเอง
เช่นเดียวกันกับเบล เศรษฐพร ก่อวานิชกุล ประสบนิกรวัย ยี่สิบแปด ปี
ที่ตั้งใจเดินทางมาวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มอบให้กับประชาชนที่เดินทางมายังบริเวณพระบรมมหาราชวัง
เพื่ออยากให้ทุกคนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
แม้จะเป็นเพียงลายเส้นอย่างง่ายๆ แต่ก็ออกมาจากหัวใจ
และหวังเป็นส่วนเล็กที่จะได้ทำตามความถนัดของตัวเอง
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ คือจะมาหาพ่ออยู่แล้วละครับแต่คิดว่าถ้าเราได้ทำอะไรที่ให้คนที่มาได้ของ
หรือว่าได้อะไรที่มีความสุขกลับไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากทำ
คือเมื่อวานร้อยคนแล้วกระดาษหมดแล้วยังมีคนต่ออีก
วันนี้เราก็เลยมา สองร้อย อย่างเงี้ยครับก็หมดครับ
ก็เพิ่งหมดแล้วก็ทุกคนแฮปปี้ก็โอเค
แล้วก็ให้วาดรูปเราจะมีทั้งหมดห้าแบบอะครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากเอาแบบมาเองด้วยก็ได้ ก็คืออยากได้รูปพ่อแบบไหนก็ได้ครับ
น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่ได้ทำแต่แบบก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนชอบด้วย
ทุกคนก็ได้ของที่แบบทุกคนชอบกลับไปอย่างนี้ครับ
ซึ่งเราก็แบบว่าเห็นเขาประทับใจเราก็ดีใจแล้วฮะ
เบลเศรษฐพรนะคะยังบอกอีกด้วยว่าหากสามารถจัดการภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย
ก็จะพยายามมาวาดภาพให้ได้ทุกวันค่ะ
โดยก็จะมาถึงช่วงหกโมงเย็นของทุกวัน
แล้วก็จะนั่งประจำการอยู่ริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง
ฝั่งตรงข้ามกระทรวงกลาโหมถนนสนามชัยค่ะ
ใครสนใจเจอคุณเบลก็แวะไปให้คุณเบลวาดรูปให้ได้นะคะ